มีเรื่องราวของนักวอเล็กบอลสาวไทยใช่ไหม ครับ
วันนี้มีงานมอบเงินรางวัลเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีม วอลเลย์บอลนะครับทั้งหมดทุกชุดเลย
มีการยืนยันนะครับจากทางนายสมพรใช้บางอย่างด้วยนะครับ
คือนายสมพรใช้บางอย่างนะคะนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเป็นประธานในงานนะคะ
กำลังใจที่รับใช้ชาติเพื่อมอบเงินรางวัลให้กับนักกีฬาทุกประเภททั้งในร่มแล้วก็ชายหาด
รวมถึงผู้ฝึกสอนทีมงานที่ช่วยกันสร้างผลงานต่างๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา
รวมเงินทั้งหมด เก้า ล้านบาท
ซึ่งก็มีการสรุปด้วยเรื่องของหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ
ที่ก่อนหน้านี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลขอออกจากตำแหน่ง
จากว่าทำผลงานได้ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
แต่ว่าณตอนนี้ยืนยันแล้วนะคะว่ายังไว้ใจให้โค้ชด่วนกลับมาทำหน้าที่ต่อไป
เนื่องจากว่าโค้ชด่วนรู้จักกับนักกีฬาหลายคนดีแล้วก็เชื่อมั่นในการทำงานค่ะ
ซึ่งปีนี้จะมีการปรับเปลี่ยนระบบโดยเน้นการดังนักกีฬาดาวรุ่งขึ้นมานะคะ
และตั้งเป้าว่าจะรักษาอันดับที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่ของโลกเอาไว้ค่ะ
ปัจจุบันนะคะเป็นอันดับที่สิบสี่ของโลกอยู่นะคะสำหรับนักตบลูกยางสาวไทยณตอนนี้นะคะ
ส่วนโค้ชด่วนเองก็ออกมาพูดด้วยเหมือนกันนะคะ
ก็ขอบคุณสมาคมที่เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง
เป้าหมายอันดับแรกก็คือจะต้องรักษาผลงานเอาไว้ให้ได้
เพราะว่าปีนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ลงแข่งขัน

เบื้องต้นนะคะเป้าหมายของสมาคมขั้นต้น
ก็คือพัฒนาสำหรับการคัดโอลิมปิกอีกสี่ปีข้างหน้าค่ะ
ต้องขอบคุณทางสมาคมวอเล็กบอลนะครับทางนายกเองที่ยังเชื่อมั่น
นะครับในเรื่องของการให้ดำเนินการดูแลทีมต่อไป
เพราะว่าด้วยเหตุผลที่ช่วงเวลามันจำกัดนะครับในปีนี้
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่แข่งขันในปีนี้เนี่ย

นะครับเพราะฉะนั้นการทำในปีนี้เนี่ย
เราก็ต้องควบคุมในเรื่องของการเตรียมตัวให้ดีขึ้น
โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาเด็กใหม่ขึ้นมา
ควบคู่กับการต้องรักษาผลงานให้อยู่ในระดับที่ต้องการให้ได้ด้วย

แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับทีมเราเอง
จะต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้
เราก็หวังนะว่าวันหนึ่ง วอลเลย์บอลสาวไทยจะได้ไปโอลิมปิกสักทีนะคะสำหรับโปรแกรมของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะคะก็จะเตรียมทีมค่ะหลังจากจบการแข่งขันซุปเปอร์ลีกต้นเดือนเมษายนนะคะเนื่องจากว่ามีโปรแกรมการแข่งขัน test eventครับ